ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะคลอดลูกมา

Reference หน้าของแพทิเซีย มาแต่งให้ฉัน แล้วเป็นไงบ้าง
ช่างเป็นไงบ้างช่างบอกว่า คุณผู้ชมดูแพทริเซียนะคะ โอ้โห สวยฉ่ำวาว
ตัดภาพมาที่แจ๊กกะลีน ช่างร้องไห้อยู่เลย
แต่ใดๆนะคะแพทริเซียคือสวยมาก เรียกว่าออร่าพุ่งมาแต่ไกลนะคะ รูปร่างก็ดูเข้าที่เหมือนไม่เคยท้องมาก่อนเลย จริงอันนี้จริง

ซึ่งในงานนี้เองค่ะสาวแพทิเซียก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ
เปิดใจถึงความรู้สึกของการได้เป็นคุณแม่แบบเต็มตัวปีแรกค่ะ
หลังจากที่เพิ่งคลอดน้องเอลิเซียค่ะ
ซึ่งสาวแพทย์ก็บอกว่าแฮปปี้กับการเป็นคุณแม่มาก
เพราะเป็นสิ่งที่เธอไฝฝันมาตลอดนะคะ
ว่าอยากมีลูกก่อนอายุสามสิบปีปีนี้เพิ่งยี่สิบหกเองไง
และเมื่อได้เป็นแม่นะคะก็ยิ่งเข้าใจหัวอกความเป็นแม่

อ่าใช่ค่ะใช่
รู้สึกแปลกรู้สึกแปลกที่

พอนึกถึงแบบเราจะต้องไปส่งเขาเข้าโรงเรียน
เราก็แอบน้ำตาซึมนิดนึงอยากมีลูกก่อนสามสิบนะ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันเกิดขึ้นจริง

ทำให้ชีวิตเราแบบมีคุณค่านะ
เป็นความสุขอีกแบบแล้วก็ดีใจค่ะ
ที่ฉันขาดจากชีวิตมั้งมันรู้สึกเติมเต็มมาก
คุณผู้ชมไม่ได้ฟังเขาพูดเลยอะ

เพิ่งจะเป็นปีนี้ที่แบบว่าตัวเองได้เรียกตัวเองว่าเป็นคุณแม่ปีแรกนะคะ
แต่เมื่อถามถึงว่าจะมีแพลนเบบีคนที่สองหรือเปล่า

และครั้งนี้ดูท่าทีว่าสาวแพทย์เนี่ยเริ่มจะใจอ่อนของคุณสามีแล้ว

เพราะว่าแอบบอกว่าเริ่มคิดถึงการมีลูกคนต่อไปแล้วอะ

รอลุ้นเลยนะคะ ใช่ค่ะ